ข่าวการแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชน สิบห้า ปี
รายการมาจูจาย่าโบล่าฟุตบอล
จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้นักเตะในชายแดนภาคใต้ ห้า จังหวัด
ประกอบด้วยสงขลาสตูนปัตตานียะลาและนราธิวาส
โชว์ศักยภาพเพื่อก้าวไปติดทีมชาติไทย

รูปแบบการแข่งขันรอบคัดเลือกจะแข่งขันที่สนามพลุค้างคาว
ขออภัยครับพรุค้างคาวจังหวัดสงขลานะครับ
จากนั้นจะหา ห้า ทีมไปแข่งขันในรอบซุปเปอร์ลีก
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมถึง สามสิบ มกราคม
ด้วยระบบเย่าเยือนทีมที่ได้คะแนนสะสมสูงสุด
อันดับที่ หนึ่งถึงสอง ก็จะได้เข้าไปชิงถ้วยเกียรติยศ
พร้อมเหรียญรางวัลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ที่สนามเรนโบว์สเตเดียมจังหวัดปัตตานีครับ